เอาไปดูความแสบของผู้ชายคนหนึ่งครับอายุสามสิบเอ็ดปีเขาเป็นพ่อค้าขายของออนไลน์
อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ก็ไปกินเหล้ากินหมูกระทะที่บ้านเพื่อน
ปรากฏว่าไปแอบถ่ายคลิปลูกสาวเพื่อนตอนอาบน้ำ แล้วเขาจับได้
โอ้โหเสียผู้เสียคนเลยครับทุกผู้ชมครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับเป็นห้องเช่าแถวหน้าวัดศรีปิงเมืองนะฮะ
ที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ นายศิวนัทกิติพักควัฒน์อายุสามสิบเอ็ดปี
เคสสีเหลืองเนี่ยผู้เสียหายเขาจำได้นะครับ
แล้วก็มีคลิปตอนกำลังแอบถ่ายลูกสาวของที่บ้านนี้วัยสิบเก้าปี
ตอนเขาอาบน้ำอยู่ที่หลังห้องเช่า นี่ฮะ ผู้ต้องหาก็สารภาพนะ
บอกว่าแอบถ่ายคลิปจริงเขาเป็นพ่อค้าออนไลน์รู้จักกับแม่ของผู้เสียหาย
ก่อนเกิดเหตุก็มาตั้งวงกินเหล้ากินหมูกระทะกัน ก็กินกันอยู่หน้าห้องนะ
แล้วก็ขอเข้าห้องน้ำจะไปปัสสาวะ พอไปเข้าห้องน้ำในห้องเช่า
ได้ยินเสียงคนอาบน้ำอยู่ค่ะเลยเอาเลยฮะ ใช้โทรศัพท์มือถือแอบถ่ายคลิปเลย
บอกว่าทำไปเพราะเมาครับ
ส่วนหญิงสาวผู้เสียหายนะครับบอกว่าเธอก็อาบน้ำอยู่ทีแรก
ไม่รู้ว่ามีคนแอบถ่ายคลิปอาบน้ำเสร็จเอื้อมมือไปหยิบผ้าเช็ดตัวนะฮะ
สังเกตเห็นมือถือสีเหลือง กำลังถ่ายคลิปจากด้านบน
ก็ตกใจมากวิ่งออกมาจากห้องน้ำตะโกนขอความช่วยเหลือ
เปิดประตูห้องน้ำออกมาก็เห็นผู้ต้องหาเนี่ยกำลังวิ่งหนีออกไป
แต่จำได้ว่าใส่เสื้อสีแดงแล้วก็มือถือเนี่ยมีเคสสีเหลือง
ก็มาบอกญาติญาตินะญาติญาติก็เลยช่วยกันแล้วก็จับไว้

ก็เห็นเสื้อสีแดงกำลังวิ่งไปค่ะหนูก็เลยไปบอกพี่

คือห้องน้ำเขาไม่มีหลังคาไม่มีฝ้าเพดานเนี่ยมันเปิดโล่งข้างบนอะคนก็ปีนดูได้นะครับค่ะ
ตำรวจก็คุมตัวไปดำเนินคดีแล้วนะครับทางผู้เสียหายเขายืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะฮะ
ก่อนจะคุมตัวมาตำรวจเขาก็ให้เช็คเรียบร้อยแล้ว ทั้งโทรศัพท์เลยว่าคลิปเคลิบเนี่ยลบทิ้งอะไรเรียบร้อยหรือยัง
ไม่ได้จริงนะเรื่องพวกนี้นะ ถูกจับได้นี่เสียคนเลยนะฮะ แสบจริง